เมื่อวานนี้ชาวไทยก็พร้อมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
มีการโพสต์ภาพรวมไปถึงเรื่องราวดี

ที่ยังคงติดตราตรึงอยู่ในหัวใจคนไทยนั่นเองค่ะ

ที่เดินทางไปที่บริเวณท้องสนามหลวงทุกวันเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่เพียงคนในวงการบันเทิงไทยบ้านเราเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวของการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
จิตอาสาที่บริเวณท้องสนามหลวงเช่นเดียวกันค่ะ
ชื่อดังแดนกิมจิก็ขอร่วมทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยเมื่อช่วงบ่ายวานนี้นะคะนักร้องสาวได้เดินทางมายังบริเวณท้องสนามหลวงเพื่อร่วมกิจกรรมจิตอาสาแจกอาหารและยาดมให้กับประชาชนที่เดินทางมา
โดยสาวอึนจองนะคะเผยว่ารู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติค่ะ
ที่ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสา
เนื่องจากได้รับรู้ถึงพลังความรักของคนไทย

ที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนมาอย่างยาวนาน
และแม้ว่าตัวเธอเองจะไม่ใช่คนไทยนะคะ

เพื่อพระมหากษัตริย์ของคนไทยในครั้งนี้ด้วยค่ะ

태국에 오면서 그 마음을 함께하고 싶습니다. 국민분들이 사.
사랑하시는 왕이라는 걸 알고 어,
같아요. 네, 어, 저는 비록 다른 나라 사람이지만 어, 태국에 계신 분들에게.
위로의 말씀을 전하고요. 네, 그리고 태국에 계신 팬 여러분들도 저에 대해서 많이 사랑해 주시는데.
저 역시 많은 사랑에 보답할 수 있.